ทำใจให้สบายไม่ต้องเครียด

สั้นคมนะครับ
เอาละเต็มที่

เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

เพลงมาครับ

รถเกือบชนน้อง
ถูกใจต้องตาสาวไทยสีจัง

จนละจนละจนละจนนี่
มีแฟนหรือยัง
สูงหล่อผิวขาวในตาน้ำขาวนี่เอ่ย
เอาไหมสาวไทยไว้เชยแอบอิงขเนย
กอดเกยเคียวข้าง เกี่ยวละเกี่ยวอัน
กอละกอกออันกังกอกออันกัง
จละจละจละจนนี่ จละจละจละจนนี่
หน้าตีน่ารักน่าชัง
มีแฟนไทยใจช้ำทั้งปีไม่เคยมีความสุขสบาย
โอ้ยฉันละนายความยากจนจัง
มีแฟนรังคงนั่งกินนอนกินแถมยังได้บินไปอเมริกา
จอนนี่ที่รัก
ฉันสมัครใจไฟปอง
สาวไทยใจถึงขอจองโปรดอย่าได้มองว่าไม่มีค่า
ลามาลาลิงติงละเฮยโอจะลาละเฮยโอจะลา

ค่าสี่หมื่นบาทน้ำขิงร้องได้หรือว่า
ร้องผิด ขออนุญาตค่ะ
ก่อนที่เราจะประกาศอะไร ยังไม่รู้นะคะเป๊กเองยังไม่ทราบบนเวทีนี้มีคนเดียวที่รู้สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นดังต่อไปนี้คือคุณป่านมเป๊กขออนุญาตเชิญคุณพ่อ และคุณแม่ขึ้นมาบนเวทีด้วยกันค่ะเชิญค่ะ
นะครับ ขึ้นมาเป็นกำลังใจครับ
แต่ว่าสิ่งดีที่เธอทำมาเนี่ยโอ้โห
หลังที่ไม่ได้โชว์ให้คนทั้งโลกทั้งประเทศได้เห็น
ก็คือทำอยู่แล้วเป็นปกตินะคะ
แต่ว่าวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เขาทำเพื่อครอบครัวของเขา
ฮะ ไม่ต้องเครียด มันไม่มั่นใจ
เพลงที่สาม มูลค่าสี่หมื่นบาทน้ำขิงร้อง
เพลงนี้ซ้อมหลายรอบมาก ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไร ว่าเกินไหม
ที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาทน้ำขิงร้อง

ร้องผิดเพลงนี้คือเพลงจรนี่ที่รักของคุณบุษบาอธิษฐาน
เดี๋ยวเรามาดูนะว่าร้องผิดตรงไหนกันบ้าง
สูงหล่อผิวขาวในตาน้ำขาวนี่เอ่ย
เอาไหมสาวไทยไว้เชยแอบอิงขเนยกอดเกยเคียวข้าง
ข้าง แสดงว่าคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจร้องว่าเคียวนะครับแต่ว่า
ด้วยความกดดัน มันก็เลยเคี้ยวข้างไปเลย นิดเดียว นิดเดียวไม่ได้ร้องผิดคำด้วยนะครับ

ก็ไม่เป็นไรลูกเราสู้แล้วเต็มที่แล้วเนาะก็ดี
ดีละดีละที่เรามีความสามารถมา

แต่เราก็กลับไปปรับปรุงให้แม่นขึ้น
ซ้อมฟังให้มากขึ้นนิดนึง

ไม่เป็นไรค่ะ ลูกทำดีที่สุดแล้ว

เดี๋ยวเราไปช่วยกัน

โอ้ แม่ไม่ได้ร้อง

ขิงบอกอะไรกับคุณแม่
คือหนูไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้มันเป็นแบบนี้

ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจจากครอบครัวนะคะ

ทั้งคนดูทั้งคนที่รักหนูทุกคน

แล้วก็คุณลุงสันติสุขด้วย
คุณน้าก็ได้

ก็ขอบคุณคุณน้าสันติสุขด้วยนะคะ
แล้วก็ขอบคุณรายการร้องได้ให้ล้านค่ะ

ได้มาสู้บนเวทีนี้อีกครั้งค่ะ
ก็หนูขอไว้เลยนะคะ
เราไม่ยอมเราสู้ถ้าคุณไม่มีความคิดแรกอันนี้ก็จบคุณทำอะไรต่อไม่ได้ แต่วันนี้ค่ะไม่ได้หมายความ
ว่าน้ำขิงจะกลับบ้านมือเปล่านะคะมีเงินที่สะสมอยู่สองหมื่นร้องผิดรับครึ่งหนึ่ง น้ำ
ขิงได้เงินกลับบ้านไป หนึ่งหมื่น บาทค่ะ หนึ่งหมื่นบาทครับ รับเงินรางวัลเอาไปสู้ชีวิตกันต่อ หนึ่งหมื่น บาทก็คงจะเป็นเงินก้อนที่สำหรับบางคนก็คงจะไม่เยอะเท่าไหร่
แต่สำหรับบ้านนี้มีประโยชน์แน่นอนนะครับ

แต่ยังไงน้องเขาก็บอกแล้วมีประโยคนึงผมชอบมาก
ถึงแม้ว่าทุกวันนี้บ้านจะซุดโทรมไป
แต่บ้านก็ยังเป็นที่เดียวที่หนูอยากจะอยู่ทุกวัน
แล้วก็อยากจะกลับมาทุกวันนะคะ

ไม่ว่าบ้านจะร้อยล้านพันล้านหรือบ้านยังไงมันก็คือบ้าน

ไม่สำคัญที่บ้านมันจะใหญ่หรือจะแพงนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณครอบครัวของน้องน้ำขิงมากเลยนะครับ

ขอบคุณค่ะ ร้อง ได้ขอบคุณครับ คนสู้ชีวิตครับนี่

วันนี้ก็ไปไม่ถึงกับเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะคะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปนะคะ

แล้วก็จะกลับไปซ้อมกลับไปเก็บประสบการณ์
กลับไปฟังเนื้อเพลงจำเนื้อเพลงให้มันแม่นที่สุด

สำหรับบ้านของเราก็หนูจะสู้ต่อไปค่ะ
หนูจะเป็นคนหาเงินมาซ่อมเอง

ให้รายการของเรานะคะได้เป็นจุดที่ทำให้คุณได้สู้
และสู้ไปอย่างภาคภูมิกับเสียงเพลงลูกทุ่ง
ครับถ้าคุณอยากได้เงิน
อยากได้เงินจากรายการของเราที่เราพร้อมที่จะสนับสนุน

เรามีให้คุณเนี่ยถึงหนึ่งล้านบาท
คุณอยากจะได้เท่าไหร่คุณก็มาเอาไปแค่ร้องเพลงให้ถูกต้อง
สมัครกันมาเยอะคุณผู้ชมเองก็ตามนะที่อยู่ทางบ้าน
ฝากด้วยวันเสาร์และวันอาทิตย์ให้กำลังใจกันหน่อย
สำหรับคนสู้ชีวิตของเราค่ะ
ติดตามเราได้ใหม่นะครับสำหรับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง
ช่อง๓๒แห่งนี้วันนี้ผมและคุณเป๊กกี้ขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นบอกว่าเลี้ยงดูแปด
อย่างที่หนูบอกเป็นบอดี้ที่ดีที่สุดในบ้านเลยนะ
อกจากนั้นมีเด็กคนชะลาและคนป่วย

ถ้ามันโตขึ้นจะต้องเอาก้อนเนื้อออกมาตรวจเป็นมะเร็งหรือเปล่าครับ

นั่นคือกำลังใจสุดยอดของผมครับผม คุณแม่มีข้าวกิน

คง คิดถึงพี่
คุณสุนทรร้อง